ใครอยากเป็นเศรษฐี หลีนะสิ หลีนะสิ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ ไหนจะค่าเปย์เด็ก ค่าทำสวย ฉีดโบร้อยไหม อิอิ ล้อเล่น
ยางหลี่เนี่ยเขาเรียกว่ารวยแต่เหือ แต่ห้าราศีนี้ที่จะรวยของจริงเพราะงาน งาน งาน ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีงานดีราศีจับ รับทรัพย์เนาะเนาะเดือนกรกฎาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมถุนขอให้รวยขอให้รวยชาวเมถุนไม่ต้องคอยร้องเพลงแล้วให้เอาเวลาไปลงทุนทำธุรกิจ
ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออฟไลน์ ตัวแทนจำหน่าย ขายของในตลาด หรือลงขายสินค้าเว็บไซต์ต่างประเทศ
ราศีเท่าแก่เท่าแก่เนี้ยเท่าแก่น้อยจับ
จะทำมาค้าขึ้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แหมพูดคำว่าเทแล้วตะเตือนไต
เอาล่ะชาวเนธถ้าไม่ค้าขายก็จะได้เปลี่ยนงานแบบฉับพลัน
ไม่ทันตั้งตัวถึงจะตกกะใจเล็กน้อย
แต่งานที่ได้ทำใหม่จะทำให้ชีวิตดีดีขึ้น
เตรียมแผนรับทรัพย์ไว้ล่วงหน้าได้เลย
อันดับสามราศีมีน
การงานราบรื่นเหมือนหยอดน้ำมันเป็นขวดลื่นไหลลงตัวในทุกธุรกิจ
ชาวมีนที่ตั้งใจจะทำงานใหม่ใหม่
สามารถลงทุนลงแรงลงใจลงมือทำได้เลยทางสะดวก
ส่วนสำหรับงานที่เคยมีปัญหาผัวพันเป็นสังกะตังในก่อนหน้านี้
ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
สบาย สบาย แบบเพลงพี่เบิร์ดหมดห่วงไปได้เลย
อันดับสองราศีพิจิกเหมือนมีบันไดเลื่อนมาตั้งไว้อยู่ตรงหน้า
จะก้าวหน้าเติบโตในสายอาชีพแบบก้าวกระโดด
แต่ยิ่งโตก็ต้องยิ่งวางแผนการบริหารให้ดี
เพราะจะมีบริวารมาอยู่รอบตัวชาวพิจิกเพิ่มขึ้น
เพื่อนร่วมงานลูกน้องความรับผิดชอบมากขึ้น
แต่จะวุ่นวายชีวิตนิดหนึ่ง
หากรับมือได้ก็จะประสบความสำเร็จ
ทำแล้วมีแต่ได้กับได้
เฉียบอันดับหนึ่งราศีพฤศพ
หลังจากก้มหน้าก้มตาปั่นงานหนักมานาน
ถึงเวลามีงบประมาณรายรับเพิ่มภูมิ
เพราะถูกโปรโมทจากหัวหน้าให้เจริญก้าวหน้า

ถ้าทำงานเกี่ยวกับด้านชื่อเสียงก็จะดังเปรี้ยงในช่วงนี้
แต่ที่จะขัดใจอยู่อย่างหนึ่ง

เพราะชีวิตชาวพฤศพมันเลิศสุดอะไรเบอร์นั้น

กับห้าราศีงานดีราศีจับ
รับทรัพย์เนาะเนาะเดือนกรกฎาคม
ก่อนจากกันขอฝากคำคมไว้สวยๆว่า
เป็นคนดีมักโดนเทแต่เป็นคนสายเปยังหลิ